คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดผ่อนปลนผ่อนผันพวกบริเวณพรมแดนเนี่ยค่ะ
เขาจะมีวิธีการสังเกตว่าใครมีพิรุษมีอะไรผิดปกติ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้ชายสองคนเดินถือกล่องพัสดุ ครับ แล้วก็กำลังจะข้ามพรมแดน
มีคนแบบอยู่ในเรือรอรับอยู่จะพาไปลาวอย่างนี้ค่ะ
ถือกล่องพัสดุมันแปลกขอตรวจสอบหน่อย
พอเปิดดูในกล่องนี่ค่ะเงินสด
เงินสดมีทั้งแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยรวม
รวมแล้ว ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ
นี่คือบริเวณแถวท่าเรือจุดผ่อนปลน
หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมีเรือหางยาวของคนลาวรออยู่
สองคนที่โดนจับค่ะนายสุกัณฑาภูมิพันธ์อายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวพยาว
นายสมจิตอินตสอนอายุห้าสิบสองคือคนขับเรือชาวลาว
ก็ค้นตัวนะคะนอกจากเจอเงินสดในกล่องแล้วเนี่ยนะ
มีสมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารสาขาเชียงแสนหนึ่งเล่ม
มีชื่อนายสุกัณฑาภูมิพันธ์เป็นเจ้าของบัญชี
คุณผู้ชมคะยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โหมันยิ่งพิรุษต้องตรวจสอบนะคะ
นายสุกัณฑาบอกว่าทำงานให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำฝั่งลาว
แลกเปลี่ยนเงินก็มีเงินโอนเข้าโอนออก
วันหนึ่งไปสิบสิบครั้งแต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินใคร
โอนมาจากไหนหน้าที่ของเขาคือ ถอนเงิน คืออะไรฮะ ครับ
เอาเงินใส่กล่องแล้วไปส่งที่บริษัท
ทางบริษัทจะให้เรือจากลาวมารอรับกล่องเงินทุกวัน
เดือนยอดถอนเงินออกไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทโอ้โหเดือนหนึ่งนะ
ใช่นายสุกัณฑาบอกว่าผมไม่รู้หน้าที่ผมแค่ถอนเงิน
แค่สามหมื่นเองจากบริษัทนี้
ก็ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีก็เลยกันไว้เป็นพยาน
คุณผู้ชมคะการนำเงินเข้าเงินออกระหว่างประเทศเนี่ยค่ะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ชัดเจนนะคะ
คือเรื่องของการนำธนบัตรเงินบาทเข้ามาในประเทศมาได้ไม่จำกัดจำนวน
ส่วนการนำธนบัตรเงินบาทติดตัวออกไปยังประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย
ได้ครั้งละไม่เกินสองล้านบาทการนำธนบัตรเงินบาท
ธนบัตรเงินตราต่างประเทศหรือตราสารเปลี่ยนมือ
อันนี้ต้องแสดงรายการต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรตามแบบที่กำหนดนะคะ